ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงเบญจเพศหรือเปล่านะคะ ลูกทุ่งสาวยอดกตัญญูของเรานะคะค่ะคุณ
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตอนนี้จะไม่สดชื่นแล้วเลยสิคะ โอ้โห มันยังไง
ข่าวรุมไม่เว้นแต่ละวันคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เมื่อวานล่าสุดเลย
ดึกคุณผู้ชมได้ไลฟ์สดออกมาเคลียร์นะคะคุณผู้ชม
จริงเดิมทีลูกทุ่งสาวจะจัดงานแถลงในวันอาทิตย์ก็คือวันนี้นะคะ

ตอน สิบเอ็ด โมงนะคะที่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แต่สงสัยน้องสงสัยอยากจะเคลียร์ใจก่อนนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะก็เลยไลฟ์สดกลางดึกกันเลยนะคะ
เคลียร์ดราม่าเป็นครั้งแรกนะคะโดยสาวเจนนี่นะคะ
ถึงขั้นสาบานว่าที่ผ่านมาไม่เคยโกงค่าตัวของน้องก้าว
น้องก้าวคือคนที่น้องเป็นน้องผู้ชาย

ร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ

ใช่นะคุณผู้ชมพร้อมอธิบายเหตุผลทุกอย่างนะคะ
แต่พอไลฟ์เสร็จจบปุ๊บนะคะคลิปดังกล่าวก็ลบไป

มือกดไปเผลอลบแต่คนก็เข้ามาถล่มหนักมาก

ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ยมันไม่มีจริง
แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอนเพราะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใคร
ประเด็นเจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยก็คือเป็นข้อเสนอนะคะ
ที่หนูเนี่ยเสนอกับน้องก้าวนะคะ
ว่าถ้าน้องก้าวมาอยู่ค่ายหนูเนี่ย
หนูจะมีส่วนแบ่งจากการทำเพลงให้ทั้งหมด
ทำไมถึงให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ได้
เพราะน้องเนี่ยปฏิเสธที่จะมาอยู่
หรือว่าปฏิเสธที่จะมาเป็นศิลปินของหนู
สัญญาใจที่ทางฝั่งน้องออกมาพูดเนี่ย

เราไม่เคยมีสัญญาใจกัน
หนูไม่เคยให้น้องห้าร้อยบาท
ถ้ารายการนั้นให้เรามาหนึ่งหมื่น
แต่ถามว่าห้าร้อยบาทมีจริงไหม
มีจริงค่ะแต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยหนูทำให้ถูกใจคนทุกคนไม่ได้
แต่หนูเนี่ยทำให้ถูกต้องที่สุดได้
อันไหนที่หนูเคยผิดพลาดไปหนูขอโทษทุกคน
ค่ะก็เคลียร์กันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะก็หลายเรื่อง
เรื่องเจ็ดสิบสามสิบสรุปแล้วก็คือว่าสัญญาใจไม่มีจริง
พอน้องก้าวไม่มาเซ็นสัญญาก็เลยได้ส่วนแบ่งตามที่ขอไม่ได้
นะคะส่วนเรื่องออกงานค่าตัวอะไรต่างเนี่ยเอาจริงพี่แจ๊คถามหน่อย
พูดตรงถ้าเป็นรายการทางช่องเรานะคะหมื่น
แต่น้องก็ยืนยันนะคะว่าจริง ๆ แล้วไม่เคยได้ให้ ห้าร้อย ต่ำสุด พันห้าร้อย เอาว่ากันไปนะคะ
แต่หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อค่ะ
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งก็คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
แล้วคนก็เข้ามาต่อว่าเธอแหละว่าเธอทำไมต้องบล็อก
ค่อนข้างจะออกแนวถล่มนะ ใช่ คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเรื่องนี้จะจบกันยังไงนะคะ ยังอยู่ใช่ค่ะ